ท่านผู้ชมครับที่สระบุรีนะครับมีคุณแม่คนหนึ่งก็เหลืออดแล้วฮะ
ต้องแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชายตัวเองนะครับ
ติดยาบ้านะฮะคลุมคลั่งมาขอเงินพอไม่ให้เงิน
พังห้องเช่าอืมนะพังเขาเสียหายไปสองห้องค่ะ
นี่ฮะดูสิครับ ธาตุยาเสพติด เวลาคลุ้มคลั่งนี่มันหยุดไม่อยู่จริง
สพเมืองสระบุรีนะครับได้รับแจ้งเหตุก็มานะครับที่เกิดเหตุนะครับ
มากับกู้ภัยนะครับ หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งทุบพังห้องเช่า
เป็นห้องเช่าหลังโรงพยาบาลเกษมราช ถนนเทศบาลหกซอยสองชุมชนเขาตะกร้า
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าสามห้องนะฮะ
เป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะครับมีอยู่สามห้อง ก็เห็นเศษปูนแตกกระจัดกระจายไปหมด
เกลื่อนถนนหน้าห้องนะครับ คนที่คลุมคลั่งเนี่ยยังอยู่ในห้อง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดล้อมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องในห้องเช่านะเป็นห้องนอน
นี่ฮะ โอ้โหดูสิ เห็นไหม เรี่ยวแรงเนี่ย ไปเอามาจากไหน ค่ะ
คนคลุ้มคลั่งนะฮะยาเสพติดนี่โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เข้าไปจับได้ในห้องนอนพูดจาไม่รู้เรื่อง ผู้ชายคนนี้ครับ
เขาชื่อนายคมสรรนะชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอายุยี่สิบแปดปี เป็นลูกชายของเจ้าของห้องเช่านะครับ
ซึ่งเจ้าของห้องเช่าก็คือคนแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวหน่อยนะครับเพราะว่า อารวาสนะจะทำร้ายแม่นะครับ
อย่างนี้ นี่ฮะ มีประวัติ เกี่ยวกับเรื่องของยาบ้าคดียาเสพติดมานานแล้วนะครับ
สำหรับลูกชายเนี่ยแม่เลยบอกทนไม่ไหวแล้วครับ
แม่บอกเอือมระอาแล้วให้ตำรวจมาช่วยจับไปหน่อยก็แล้วกัน